ตำรวจจราจรเขาใส่ชุดมาสคอตไปโบกรถอยู่หน้าโรงเรียน
ใครเห็นแล้วก็ต้องยิ้มแบบนี้

หลังจากมีคนถ่ายตำรวจชายใส่มาสคอต
คุณตำรวจขี่ไดโนเสาร์มาทำงาน

เนี่ยแล้วใส่อย่างนี้ไปโบกรถอยู่หน้าโรงเรียน

เออก็เหมือนขี่ไดโนเสาร์ไปโบกรถ

ล่าสุดทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไป
ที่โรงเรียนอนุบาลนครนายกวันนี้ก็ไป
พบตำรวจก็ใส่เครื่องแบบไดโนเสาร์

แล้วก็โบกรถจัดการจราจรกันอย่างแข็งขันทีเดียว
ตำรวจใดนี้ก็คือดาบตำรวจธนิษฐ์บุษบง

ต่างมาโบกรถที่บริเวณสี่แยกโรงเรียนอนุบาลนครนายกมาเกือบปีแล้วล่ะ
ที่ทำเพราะว่าต้องการจะสร้างสีสันเรียกรอยยิ้มเรียกเสียงหัวเราะ
ให้กับนักเรียนผู้ปกครองเด็กที่เดินทางไปโรงเรียนช่วงเช้าแบบนี้นะครับ
ให้คนขับรถเห็นกันชัดไปเลย
ต้นบอกว่าทำแบบนี้แล้วตัวเองก็มีความสุขที่ให้ประชาชนให้ความสนใจกับสิ่งที่ตนทำ
บางครั้งก็มีเด็กเข้าไปขอจับมือ
บางคนก็ขอถ่ายรูปเซลฟี่ก็เป็นการสร้างความสุขให้กับทุกคนในยามเช้า
ไปฟังเสียงของดาบต้นกันหน่อยนะครับ
เป็นไงไดโนเสาร์น่ารักดีไหม วิ่ น่ารักจริงค่ะ อยากให้พี่เขาใส่มาทุกวันเลยไหมครับ อยากครับ อยากเห็นพี่เขาใส่ตัวอะไรบ้างครับ อยาก อยากเห็นฝันที่กี่เมา รู้สึก happy ครับบรรลุ ตามจุดประสงค์ที่ผู้บังคับบัญชาได้มอบหมายไว้ก็คือความปลอดภัยของประชาชนในชีวิตและทรัพย์สินต้องมาก่อนครับก็เราได้บริการตรงนี้ก็ ประชาชนมีความปลอด
มากขึ้นนะครับ แล้วก็เข้าถึงประชาชนด้วยแล้วเป็นภาพลักษณ์ที่ดีต่อสำนักงานตำรวจ
ตำรวจดีแบบนี้ก็ต้องชื่นชม
บังคับบัญชาเห็นแล้วก็ต้องชื่นชมกันด้วยนะ